บอกว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยมันทั้งโอ้โหรังความรบกวนระรานคนในโลกนี้เยอะเหลือเกิน

พระสงฆ์เมืองโคราชก็เลยตัดสินใจมันยุ่งยากนักใช่ไหม
เอาไอ้เจ้าโควิดนี่เผาขึ้นเมนส่งสู่คติไปเลย

จริงนี่เขานำชาวบ้านนะคะจับตัวโควิดสิบเก้าใช้คำว่าตัวโควิดสิบเก้านะ

ยัดใส่โลงแล้วเอาไปเผาที่เมนเลยคุณผู้ชม

เอาอย่างนั้นเลย จะได้ส่งไปสู่สุขติไม่ต้องมารบกวนชาวโลกอีก

นี่ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคือเมนเผาศพที่ว่าวัดบ้านพุทธาในตำบลรังกาใหญ่ค่ะ
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาพระภิกษุสงฆ์สิบรูปชาวบ้านในพื้นที่
ประกอบพิธีชาปนกิจศพนายโควิด สิบเก้า และนางสาวโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์
นี่นี่จริงมันจะมีรูปตอนที่แบบให้เห็นในโรงเลยอะ

เออก็คือทำเป็นสัญลักษณ์เพื่อความสบายใจอะนะคะ
เป็นการประกอบพิธีเหมือนพิธีสวดศพชาปนกิจปกติเลยนะ

นี่คือนายโควิดกับนางสาวโคโรนา

ให้อยู่ในร่างเดียวกันแล้วก็ยัดเข้าโรงเดียวกัน

หน้าตาเขาก็จะร่องลอยร่องลอยนิดนึงเนาะ
พิธีเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งสวดพระอภิษฐรรมสวดบังสุกุลเอาศพใส่โลงเดินวนรอบเมนสามรอบ
แล้วก็ให้ชาวบ้านขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ให้ด้วยนะแล้วพระพิสุก็จะประกอบพิธีเผาศพนะคะ
ซึ่งก็พระสุรศักดิ์ชัยวุฒโธพระลูกวัดบ้านพุษาเขาก็บอกว่า
ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แหละเอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสภาพจิตใจคนในหมู่บ้านเนี่ยหดหู่มากแล้วก็ย่ำแย่
หวาดกลัวจากเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยบางคนถึงขั้นจิตตกไปเลยค่ะ
พระท่านก็เลยบอกว่าเออออกมาทำอะไรซะหน่อยชาวบ้านจะได้สบายใจ ซ่อมเมนใหม่ พอซ่อมเสร็จยังไม่ทันให้เผา ศพจริงอะ ยังต้องพักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เราทดลองเผาไปก่อน ก็เลยทำ เป็นรูปโลงทดลองเผา เป็นหุ่นเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เขียนชื่อใส่ไว้ อ๋อครับ ครับ ครับ เขียนชื่อว่าไงครับ นายโควิดครับ
ชาตะมรณะเขียนเหมือนผู้ตายเลย
อีเวนต์นี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วอีเวนต์นี้เนี่ยที่จัดขึ้นเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะทดสอบ
เพราะว่าเมนนะคะเมนที่วัดเนี่ยเพิ่งมีการปรับปรุงซ่อมแซมให้แข็งแรง
แต่ก่อนจะใช้งานจริงเนี่ยเขาต้องมีการทดสอบเผาเศษไม้เศษผ้าก่อน
ทางวัดก็เลยเออไหนช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวล
ในเรื่องของโควิดสิบเก้าก็จัดพิธีนี้เลยละกัน
เผานางนายโควิดกับนางสาวโคโรนา
ชาวบ้านจะได้สบายใจขึ้นแล้วก็ทดลองเมนด้วยว่ามันใช้งานได้ดีปกติไหม
เมนเพิ่งซ่อมแซมยังไงต้องทดลองใช้อยู่แล้ว
ใช่ อ่าก็เป็นการโอกาสสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านไปอีกทางหนึ่งด้วย